ล่าสุดชาวลพบุรีค่ะต้องเผชิญกับวิกฤตฝุ่นซีเมนต์ที่ฟุ้งกระจายในสภาพอากาศ
และก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งปอดด้วยนะคะ อันตรายทั้งต่อคนและสัตว์
นี่คือภาพจากวงจรปิดที่สะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาเรื่องของฝุ่นจากผงซีเมนต์ในบริษัทแห่งหนึ่ง
พื้นที่หมู่แปดตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นฝุ่นที่แบบโอ้โหลอยฟุ้งกระจายเป็นวงกว้างแบบนี้พุ่งเข้าบ้านเรือนชาวบ้านนะคะจนชาวบ้านต้องพากันหลบหนีฝุ่น
ขณะเดียวกันหลังจากที่ฝุ่นจางหายไปปรากฏว่ามีเศษฝุ่นจำนวนมากอะค่ะที่ตกค้างคาบริเวณหลังคาบ้านตัวบ้านข้าวของเครื่องใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์ตลอดจนต้นไม้จำนวนมาก
หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษฝุ่นนะคะ อย่างนายชลสิทธิ์หรือว่าเบสเขาบอกว่าเขาเจอปัญหานี้มาเป็นเวลานานมาก ส่งผลเสียต่อการใช้ชีวิตแล้วก็สุขภาพค่ะ แล้วก็มีชาวบ้านอีกหลายสิบหลังคาเรือนใกล้กันที่เดือดร้อนไปด้วย
ขณะเดียวกันนะคะสมาชิกในบางครัวเรือนตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากมลพิษฝุ่นมลพิษทางเสียงรวมไปถึงมลพิษทางกลิ่นบางรายเนี่ยนะคะเริ่มเป็นโรคระบบทางเดินหายใจซึ่งผลจากฝุ่นในอากาศแบบนี้ลุกลามไปถึงขั้นหายใจผิดปกตินะคะหายใจลำบากเจ็บหน้าอกมีเสียงหวีดตอนหายใจและยิ่งไปกว่านั้นมีภาวะเสี่ยงที่จะทำให้
ป่าการเผาขยะเพื่อโลกของเรานะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้อน